ครั้งที่เก้าคุณผู้ชมค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไง
ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะให้ดูนะคะไปพบได้เลยค่ะกับน้องอิงดาวทันจันทร์

จะเดินทางมาชมศิลปินที่ชื่นชอบนะคะ
และด้านหลังของปัดตอนนี้ค่ะก็เป็นคิวของวงเคลียร์นั่นเองนะคะ
สนุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
นอกจากเวทีใหญ่นี้แล้วนะคะ ยังมีเวทีบัวค่ะ
ที่ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงาน
กับโชว์เปลี่ยนสีหน้าของพี่วัวนะคะ
ที่แบบว่านักร้องร้องเพลงอารมณ์ไหน
หน้าพี่หัวก็จะเปลี่ยนไปตาม feeling นั้นเลยค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งดาเอ็นโดฟิน บอยพีซเมเกอร์

รวมถึงเพลงแดนซ์มันๆให้กับแฟนๆได้สนุกกันค่ะ

ให้นักท่องเที่ยวได้มันกันยาวไปจนถึงเช้า

ก็มันเวอร์มากสมชื่อจริงค่ะ
ส่วนใครที่พลาดไปนะคะก็ต้องรอไปปีหน้าเลยละกันนะคะ
และวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมีภาพบรรยากาศ
ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็จะบุกไปถึงที่นั่น
อยากให้คุณผู้ชมต้องติดตามกันนะคะ
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ

รายงานจากเขาใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เชื่อว่ามันเพราะว่าน้องผู้สื่อข่าวเรารายงานไปด้วย เต้นไปด้วยยกไปด้วย
นะคะเออนะคะช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้งานดีๆมีเยอะเลยนะคะ
ก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะพามาให้ดูแบบนี้แล้วกันนะ
เมื่อสักครู่เห็นพี่บอยพีชเมเกอร์ด้วยวันก่อนเพิ่งตกเวทีไป
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะเห็นจากลักษณะเมื่อสักครู่น่าจะหายดีแล้วนะคะ